ก็นัดตบกันแต่สู้กันไม่ได้
น้องชายของฝ่ายหนึ่งนะอันนี้ฮะเขานัดตบกันก่อน
คือสาเหตุบอกว่าเพราะว่าเรื่องผู้ชาย
แล้วพอสู้กันไม่ได้นะ น้องชายอีกฝั่งหนึ่งที่สู้ไม่ได้รู้เรื่องเนี่ย
ก็เลยเอาประทัดยักษ์ไปเครื่องใส่บ้านของคู่กรณี
นี่ฮะ คือ อันนี้คือที่เกิดเหตุนะครับที่ร้านขายของชำในซอยตลาดเมืองใหม่สอง
ตำบลปาดังเบซาอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลานะครับ
ก็จะมีพวกเศษวัสดุกันศาสตร์เศษปูนจากระเบียงร่วงหล่นลงมาจากชั้นสองนะ
แต่ตัวบ้านไม่ได้เสียหายนะครับเนี่ยฮะก็เครื่องขึ้นไปบนตรงแถวแถวกันศาสตร์เนี่ย
ตอนแรกคนตกใจนึกว่าใครมาปลาระเบิด
ใช่เสียงมันดังมากนะครับ บ้านตอนที่เกิดเหตุไม่มีใครอยู่นะครับ
ก็ไม่ได้มุ่งหวังเอาชีวิตแต่ดูแล้วก็คือเป็นการข่มขู่
เพราะว่าช่วงเกิดเหตุไม่มีคนอยู่บ้านด้วย
มีผู้ที่เป็นเจ้าของร้าน อายุสามสิบห้าปีนะครับ
เมื่อวานนี้ไปมีเรื่องกับผู้หญิงคนหนึ่งตบกันตามคลิปที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่
สาเหตุมาจากเรื่องความหึงหวง เรื่องของผู้ชาย
แล้วฝั่งหนึ่งเขาสู้ไม่ได้บาดเจ็บด้วยมีรอยเล็บรอยขวนที่ใบหน้า
ก็แยกกันไปแล้วนะเมื่อวานนี้แต่น้องชายของฝั่งที่สู้ไม่ได้
อายุสิบเก้าไม่พอใจที่พี่สาวถูกทำร้ายจนบาดเจ็บ
เพื่อนไปซื้อประทัดยักษ์สามลูกมัดด้วยยางในรถยนต์รถจักรยานยนต์
แล้วจุดชนวนเครื่องใส่บ้านของฝ่ายที่ตบกันแล้วทำร้ายพี่สาว
นี่ฮะแก้แค้นแทนใช่แต่ก็ผิดกฎหมายฮะ
ตำรวจกำลังตามตัวมาดำเนินคดีนะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ